ซึ่งถือว่าภารกิจในวันนี้ค่อนข้างเร็วกว่าที่คาดการณ์ไว้
เพราะว่าตอนแรกท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่า
คนแรกน่าจะออกมาจากถ้ำได้สามทุ่ม
แต่ถึงณวินาทีนี้รายงานข่าวที่ยืนยันชัดเจนก็คือหกคนแล้วนะคะ

มีรายงานสดเข้ามาจากพื้นที่เมื่อไหร่เราตัดให้ท่านชมทันทีนะครับ
แต่ไปดูที่ท่านนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม
ค้นหาผู้สูญหายในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนได้แถลงข่าวก่อนนะครับ
การแถลงข่าวเนี่ยมีขึ้นเมื่อช่วงเช้านะฮะ
แล้วเป็นแถลงข่าวใหญ่ที่ทำให้ทุกคนจับตาสถานการณ์
ตั้งแต่วินาทีนั้นมาจนถึงณบัตรนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
โดยผู้ว่านโรงศักดิ์ปัจจุบันเป็นผู้ว่าพยาวนะ
บอกว่าแผนการช่วยเหลือสิบสามชีวิตออกจากถ้ำหลวง
จะเริ่มดำเนินการตั้งแต่สิบนาฬิกาวันนี้
โอ้โหตอนที่ท่านแถลงข่าวเนี่ยทุกคนแบบอื้อหือ

ส่งแรงใจสวดมนต์ภาวนาขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ
ใช่แล้วก็บอกว่าปฏิบัติการก็คือส่งทีมเจ้าหน้าที่เข้าไป
เข้าไปในถ้ำหลวงเพื่อพานักฟุตบอลเยาวชนและโค้ช
หลังจากที่รู้กันมาหลายวันแล้วว่าทั้งหมดอยู่ที่จุดเนินนมสาว
แล้วก็ได้รับอาหารฟื้นฟูสภาพร่างกาย
ได้เรียนวิธีการดำน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
การดำน้ำก็คือการดำด้วยการใช้หน้ากาก
นรงศักดิ์บอกว่าผู้ปฏิบัติภารกิจสำคัญในวันนี้
ก็จะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญดำน้ำ
ที่เป็นการดำน้ำถ้ำชาวต่างประเทศสิบสามคนด้วยกัน
คนนี้เป็นหน่วยซิลของไทยห้าคนนะครับ
คนเป็นชาวต่างชาติอีกห้าคนเป็นหน่วยซิลของไทย
รวมแล้วสิบแปดคนเดินทางเข้าไปในถ้ำตั้งแต่สิบนาฬิกา
ส่วนวิธีการพาเด็กออกมานะครับ
ก็คือเจ้าหน้าที่สองคนจะมากับเด็กหนึ่งคน
คอยดูแลกันตลอดเส้นทางคาดว่าคนแรกจะออกมาได้ประมาณสามทุ่ม
แล้วหลังจากนั้นก็จะทยอยกันออกมาเรื่อย
ทั้งหมดเนี่ยคงใช้เวลาประมาณสัก สองถึงสาม วัน
ซึ่งวันนี้ปรากฏว่าคนแรกออกมาเร็วกว่าที่คิด
เพราะว่าสักห้าโมงกว่าก็มีรายงานข่าวว่าคนแรกออกมาแล้ว ใช่
จนถึงขณะนี้เท่าที่ยืนยันกันได้ก็คือหกคน
แต่จะมีเพิ่มเติมมาหรือไม่อย่างไรสำหรับวันนี้
ท่านรอฟังท่านนรงศักดิ์แถลงข่าวตอนดึกก็แล้วกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะแล้วก็มีฝนเริ่มตกด้วย
ภารกิจอาจจะยากมากขึ้น ใช่แต่ที่ท่านบอกเมื่อเช้าเนี่ยคือบอกว่า
คงจะทยอยกันออกมาคาดว่าออกมาครบทั้งหมดสิบสามคน

ผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วมยังบอกว่าสาเหตุที่ตัดสินใจเริ่มปฏิบัติการตามแผน

เมื่อวานนี้สูบน้ำลดลงได้สูงสุดเท่าที่เคยเริ่มสูบกันมา
ทำให้โถงหนึ่งโถงสองโถงสามเดินได้โดยไม่ต้องดำน้ำ
ภาพรวมการสูบน้ำน้ำลดบางจุดเนี่ยลดลงมากถึงสามสิบเซนติเมตร
ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่น่าพอใจที่สุด
ส่วนความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจของทั้งสิบสามคน
ทุกคนมีความพร้อมมากทุกคนรับทราบภารกิจที่จะต้องปฏิบัติ
และพร้อมจะออกมาด้านนอก
ครอบครัวของทั้งสิบสามคนก็ทราบแล้ว
และเห็นด้วยที่จะปฏิบัติการให้ออกมากันในวันนี้
ทีมแพทย์นะฮะทีมซิลก็ซักซ้อมติดต่อกันมาสี่วัน

เท่ากับว่าทุกคนพร้อมทุกหน้าที่ทุกความรับผิดชอบ

เพื่อไม่ให้เกิดความสับสนในการปฏิบัติหน้าที่
แล้วก็บอกว่าขอให้ทุกคนรอฟังข่าว
และส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน
ให้สามารถทำภารกิจได้อย่างสำเร็จ คือความพร้อมอย่างไร เราบอกแล้วว่าความพร้อมคือสภาพอากาศนะครับ สภาพน้ำ สภาพความพร้อมของผู้ปฏิบัติการ สภาพความพร้อมทางร่างกายแล้วจิต
ใจของน้องๆเหล่านั้นว่าจะเป็นอย่างไร นะครับ จริงๆแล้วถ้าผู้สื่อข่าวอยู่กับเราโดยตลอด
จะสังเกตว่า สองสามวันที่เปลี่ยนมาที่ผ่านมา

เตรียมความพร้อมไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย

ออกจากพื้นที่ตอนประมาณสักสามทุ่ม
เพราะว่าวันนี้ความพร้อมถึงพีคสุดแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญดำน้ำถ้ำจำนวน สิบสาม คน นะครับได้เข้าไปปฏิบัติการ
เพื่อช่วยชีวิตน้องน้องเขาออกมานะครับแล้วก็เอ่อ
ซิลไทยอีกห้าคนนะครับปฏิบัติโดยมีการ assignment ชัดเจนว่าเราจะเข้าไป
อย่างไรแล้วก็จะกู้กู้ชีพกู้ภัยน้องเขาออกมาอย่างไร นะครับ
เราเข้าไปผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศสิบสามนาย
แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญไทยที่มีศักยภาพสูงที่สามารถดำน้ำในระดับที่
สภาพแวดล้อมปัจจุบันอย่างนี้ได้นะครับเข้าไปอีกห้านายนะครับ
เราพยายามจะเคลียร์พื้นที่ให้โล่งที่สุดนะครับ
วันนี้ทั้งหน้างานจะมีผู้ปฏิบัติการกับทีมแพทย์ทีมช่วยเหลือ
ทีมฉุกเฉินเกือบจะทั้งนั้น นอกนั้นท่านอื่นผมขออนุญาตเชิญมา
อยู่ตรงนี้เกือบจะทั้งหมดนะครับ ถามว่าเราพร้อมอย่างไร
น้ำเมื่อวานนี้เราบอกว่าน้ำเราต่ำที่สุด ในการสูบโถงหนึ่งโถงสอง
โถงสามวันนี้ถึงแม้จะมีอุปสรรคบ้างต้องต้องเดินต้องคุกคานกันบ้าง
แต่ตลอดโถงหนึ่งโถงโถงสองโถงสามถือว่าเดินทะลุตลอดรอดฝั่งได้แล้ว
ตอนนี้การปฏิบัติการครั้งแรกหรือคนแรกถ้าออกมาจะอาจจะประมาณสามทุ่ม
เนี่ยค่ะ ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกเลยว่าวันนี้นี่คือดี
ความพร้อมพีคสุดแล้วนะคะ ทีนี้พอออกมาแล้วจะใช้แผนไหนในการลำเลียงทั้ง สิบสาม คน
ไปส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่าต้องพิจารณาเรื่องของความเหมาะสม
ตรวจสอบสภาพร่างกายก่อนนะคะว่ามีความพร้อมกันขนาดไหน
ก็มีทั้งแผนที่จะนำขึ้นเฮลิคอปเตอร์ก็มีแผนที่จะใช้รถพยาบาลกู้ชีพฉุกเฉิน
คือเตรียมพร้อมเอาไว้แล้วทั้ง สิบสาม คัน แล้วก็มีสำรองเอาไว้มากกว่านั้นด้วยนะคะ
ศูนย์ปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ถ้ำหลวงกรมประชาสัมพันธ์และศูนย์อำนวยการร่วม
ช่วงสี่โมงเย็นนะคะท่านผู้ว่านรงศักดิ์
ท่านบอกเลยว่าได้มีการแถลงข่าวนะคะความคืบหน้า
หลังจากที่นักดำน้ำนานาชาติและหน่วยซิลเริ่มปฏิบัติการเข้าไปช่วยเหลือ
นำทั้งสิบสามคนที่เริ่มกันตั้งแต่สิบโมงเช้า
นำออกมามีกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านการดำน้ำในถ้ำ
จากต่างประเทศ สิบสาม คน หน่วยซิลของไทย ห้า คน
ในจำนวนนี้นะคะเขาแบ่งแบบนี้ค่ะ

ก็คือจุดที่น้องอยู่คือเนินนมสาวนะคะ
และจุดที่หกก็คือจุดกลางทางใกล้สามแยก
ตามแผนงานกระบวนการในการนำทั้งสิบสามคนออกมาจากถ้ำ
บ่ายสองโมงนักดำน้ำอีกสามคน
ก็จะเดินทางเข้าไปสนับสนุนภารกิจ
ในการช่วยเหลือลำเลียงเด็กเขาแบ่งหน้าที่กันแบบนี้นะคะ
นอกจากนี้ยังมีเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกจำนวนหนึ่ง
มีนักประดาน้ำผู้เชี่ยวชาญการกู้ภัย
จากไทยจากสหรัฐออสเตรเลียจีนแล้วก็ยุโรป
ประจำการอยู่ที่บริเวณโถงสามจนถึงปากถ้ำด้วย
มีการวางระบบรอกเพื่อสนับสนุนภารกิจ

มีสภาพพื้นที่ที่มีความยากลำบาก

จะนำเด็กชุดแรกออกมาได้เมื่อไหร่และกี่คน
อันนี้คือสถานการณ์ตอนนั้นนะฮะตอนที่เริ่มปฏิบัติภารกิจกัน
โดยนักประดาน้ำจะทำงานร่วมกับแพทย์ภายในถ้ำ

แล้วจะพิจารณาตามความเหมาะสมว่า
เด็กคนไหนจะถูกนำตัวออกมาเป็นชุดแรก